คู่นี้มีประเด็นดราม่าให้เราติดตามตลอดเลย
สำหรับคุณแม่คนสวยแม่แอฟทักษะออน
กับสามีของเธอคุณสงกรานเตชะนรงค์นะคะ

สำหรับสถานะความสัมพันธ์ของเธอกับคุณสงกรานเตชะนรงค์

เธอก็โดนชาวเน็ตชาวโซเชียลบางกลุ่มออกมาถล่ม
ว่าเธอเห็นแก่ตัวแยกลูกสาวตัวน้อยน้องปีใหม่ออกมาจากคุณพ่อมาอยู่ต่างหาก
ซึ่งเธอก็เผยว่าคนเป็นแม่เนี่ยนะ

ต้องคำนึงถึงความรู้สึกของลูกเป็นสิ่งแรกอยู่แล้ว
และทุกอย่างที่เธอทำไปมันมีเหตุผลค่ะ
เราก็พยายามอธิบายว่าคนเป็นแม่ถ้าตัดสินใจเนี่ย คือคิดถึงในมุมลูกก่อน แน่นอนค่ะ
อย่างที่บอกว่าถ้าเป็นเรื่องของตัวแอฟเองทนได้
แอฟแค่แค่อยากจะพูดกับคนบางส่วนส่วนน้อย
สำหรับแอฟนะคะคือส่วนน้อยที่เผื่อมีใครไม่เข้าใจอะไรอย่างนี้ค่ะ

บางเรื่องเราอธิบายไม่ได้บางคนก็เลยอาจจะมีความไม่เข้าใจในตัวเรา
ซึ่งเราก็คงจะต้องรับไว้ค่ะก็ไม่รู้จะทำยังไง
ยังไงก็แอฟมีความตั้งใจที่จะเลี้ยงน้องอย่างดีที่สุดอยู่แล้วอะค่ะแล้วก็
คือถ้าเกิดไปที่ไหนยังไงก็ทักทายกันได้ค่ะก็ขอบคุณ
ส่วนกระแสข่าวที่คุณแม่แอฟทำการเปลี่ยนนามสกุล
จากเตชะนรงค์เนี่ยนะคะกลับไปใช้นามสกุลเดิมพักสุขเจริญเนี่ย
อันนี้แม่แอฟบอกเลยว่าไม่มีมูลความจริงแต่อย่างใดนะคะคุณผู้ชม
แต่เนี่ยสังเกตไหมว่าน้องปีใหม่เนี่ยค่อนข้างจะติดคุณแม่พอสมควร
และที่สำคัญคือคุณแอฟก็ออกมาชี้แจงคือคนเราเนี่ยพอเป็นแม่เนี่ย
เวลาทำอะไรไม่ได้คิดถึงตัวเองเท่ากับคิดถึงลูกนะ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาทำไปมันต้องมีเหตุผลที่มันแบบเหมาะสม
ที่ตัดสินใจร่วมกันแล้วกับคนสองคน
ถูกต้องคือจริงแล้วคุณแอฟเนี่ยเคยให้สัมภาษณ์ไว้ก่อนหน้านี้ว่า
การที่เธอตัดสินใจแบบนี้คือเป็นการตัดสินใจที่ดีที่สุดสำหรับลูก
เพราะว่าถ้าลูกอยู่ภายใต้สถานการณ์ที่คุณพ่อคุณแม่อยู่แล้วไม่รักกัน
อยู่แล้วทะเลาะกันคนที่ได้รับผลกระทบทางด้านจิตใจมากที่สุด
ก็คือลูกน้อยก็คือน้องปีใหม่นั่นแหละอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่เธอคิดว่าดีที่สุดสำหรับครอบครัวณสถานการณ์ในตอนนี้นะคะ